ทีนี้ไปดูเหตุการณ์ที่กรสินกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
จอดมอเตอร์ไซค์แงบข้างถนนค่ะแล้วเดินลงมา
ฉกต้นไม้ของชาวบ้านไปมาขโมยไปนะคะ
แล้วเจ้าของเนี่ยมารู้ตัวอีกที
คือตอนที่ออกมารดน้ำต้นไม้เอ๊ะสังเกตเห็นทำไมต้น

ใช่ค่ะเห็นไหมมันยาวระยะมาแบบนั้นนะคะ
ฉกไปฉกมานับแล้วสักประมาณหกเจ็ดต้นเห็นจะได้นะคะ

ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเอ๊ะเป็นคนแถวนั้นหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วเสร็จปุ๊บชกได้แล้วนะคะ
นี่แหละงูสิงของแท้นะคะ ฉกค่ะ มาฉกนะคะ ครับ

ทีนี้เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าตอนแรกก็ไม่ทันสังเกตหรอกว่า
ต้นคลาวฤษีเนี่ยมันหายไปออกมาหน้าบ้านจะมารดน้ำต้นไม้แล้ว
เอ๊ะทำไมสังเกตเห็นมันเหลือน้อยก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพอมาดูอ้าวถึงรู้ว่ามีหัวขโมยมาฉกไป
ดูจากกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยเอากล้องวงจรปิดนี่แหละ
ให้ผู้สื่อข่าวเราดูฝากสองเรื่องฝากเรื่องแรกก็คือฝากเตือนภัยให้กับสังคม
โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดกาลสินเมืองน้ำดำนะคะ
ฝากเรื่องที่สองก็คือฝากถึงคนร้ายหน่อยคนร้ายถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว
การุณาเอามาคืนนะคะ มิฉะนั้นแล้วจะแจ้งความดำเนินคดีคุณกลายเป็นผู้ต้องหาทันทีเลยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของต้นคลาวฤษีกันหน่อยนะคะ
ว่าด้วยต้นเคลาฤษีมี ประโยชน์สอง ด้าน ที่เป็นกลมๆนี่ สิ
ด้านแรกมันดีต่อใจเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดปลูกไว้แล้วเนี่ยลำต้นที่ห้อยระยะลงมา
ถ้าเกิดว่ามันระยะลงมาเรื่อยจนถึงพื้นดินนะ
มันจะทำให้เจ้าของอายุยืนยาว
อ๋อเชื่อแบบนั้นเหรอ ไม้มงคลเนี่ยนะ เชื่อแบบนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
ประโยชน์ข้อที่สองเป็นประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์
ถ้าเกิดว่าไปโฟกัสนะ ตรงใบของต้นเคราฤาษีเนี่ยครับ
ต้นใบเนี่ยนะคะมันจะมีลักษณะขนสีขาวมหาศาลเลยนะพี่ต้นพี่เบิร์ต
กระจายอยู่เต็มเลยค่ะไอ้ตรงเนี้ยมัน
มีหน้าที่คือดูดทรัพย์ธาตุอาหารจากอากาศ

ถ้าเกิดว่ามีฝุ่นละอองปนเปื้อนในอากาศ

ลักษณะคือเป็นเครื่องช่วยกลองอากาศ

เออประมาณนั้นจริงค่ะพี่ต้นนี่แหละค่ะ
ก็มันเป็นสิ่งที่ดีต่อใจของเจ้าของเขาไง
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้ได้คืนนะฮะ